งานบรรจุอัฐิงานศพงานทำบุญร้อยวัน

ถ้าพี่อยากได้หนังยิงกันมันก็ต้องเป็นเรื่องนี้นะ

พอเขาเปิดเพลงเสียงดังสะใจเราก็อยากเป็นคนเปิด
เปิดเป็นยันนั่นนะครับยันจ่ามา

เลยตั้งชื่อหน่วยหนังว่าบุญกึกกลางแปลง
หนังกลางแปลงเป็นมหรสพที่คู่กับสังคมไทย

ประเพณีต่างๆก็มักจะมีหนังกลางแปลงเข้าไปมีส่วน

อย่างเช่นงานบุญงานบวชงานอะไรพวกนี้ครับ
ประเพณีสงกรานต์ปีใหม่อะไรพวกนี้

ตอนเด็กครับแม่พาไปดูหนังกลางแปลง
แล้วเราก็ชอบได้เห็นเครื่องฉายหนัง

ที่ชัยนาธเนี่ยมันจะมีหนังหน่วยหนังอยู่เจ้าหนึ่ง

นักพากย์ที่คนในทั้งจังหวัดจะชื่นชอบมาก

ก็จะดูหนังแล้วก็ดูคนพากย์ดูหนังแล้วก็ดูคนพากย์
เพราะคนพากย์แบบคนเดียวก็พากย์ผู้หญิงพากย์ทุกอย่าง
พอเราไปดูที่มันมีคนพากย์เราก็อยากเป็นคนพากย์
แต่ถ้างานที่ไม่มีคนพากย์เห็นเขาฉายแล้วก็อยากฉายอยากเป็นคนฉาย
พอเขาเปิดเพลงเสียงดังสะใจเราก็อยากเป็นคนเปิด
มันมีองค์ประกอบหลาย ๆ อย่างที่ทำให้เราอยากทำ
ถ้าทำในชื่อนี้เลยครับทำประมาณสิบปี
แต่ว่าก่อนหน้านั้นก็คือไปเป็นลูกน้องของพี่ชาย
พี่ชายเขาทำเราก็ไปเป็นลูกจ้างเป็นลูกน้องเขา

แต่พอมีงานหนังเนี่ยเราก็ขอลา

แรกๆก็ไป ไปขอเช่าฟิล์มที่บริษัทธนาพระนครฟิล์มครับ
ก็เข้าไปสมัครสมาชิกไปขอเช่าฟิล์มกับเขาตอนนั้น
ตอนนั้นหน่วยเราก็ยังไม่ดังก็ยังไม่เป็นที่รู้จัก
เขาก็ยังไม่กล้าให้เช่าฟิล์มเพราะว่ากลัวว่า
ใช้เครื่องฉายอะไรเดี๋ยวไปทำฟิล์มเขาเสียหาย
พอเราเริ่มเช่าจนที่รู้จักเขาก็ไว้ใจ
เท่าที่ดูจากที่จุดที่เริ่มทำอะมันไม่มีไม่เยอะ

เพราะว่าระบบดิจิตอลเข้ามาก็ทำให้หนังมันทำง่ายขึ้น

แต่ว่าลดไหมไม่ลดครับเท่าที่ดูดูครับปัจจุบัน

ลองมาก็จะเป็นงานงานบรรจุอัฐิงานศพงานทำบุญร้อยวัน

ก็จะมีเดือนหนึ่งก็ประมาณสัก สี่ห้า งาน

ในหนึ่งปีเราไม่ได้รับงานทั้งทุกเดือนนะครับ
มันจะมีช่วงอยู่สามเดือนที่หนังกลางแปลงทั่วไปจะได้หยุด

แล้วก็ช่วงที่งานพีคๆก็เป็นช่วงสงกรานต์ปีใหม่ ลอยกระทง

นี่ในส่วนของเราก็ส่วนใหญ่เราก็มีงานประจำทำกัน
ส่วนหนังก็รอรอรอเหตุการณ์ปกติมีงานเราก็ไป
เพราะว่าปัจจุบันมันจะเป็นเป็นงานเหมือนงานอดิเรกนะครับ

เริ่มแรกเลยครับสมมุติว่ามีเจ้าภาพติดต่อเข้ามาเนี่ย

ว่าระยะจากจากจอไปถึงระยะฉายที่เราฉาย
แล้วก็ลำโพงก็จะตั้งหันลำโพงไปในจุดที่คนปรับเสียงปรับ

ส่วนระยะฉายเราตั้งตามเลนส์ที่เราใช้ของระบบฟิล์ม
ถ้าถ้าเป็นไปได้ระบบฟิล์มเราจะเลือกที่จะฉายที่ระยะไกล
คนดูแบบมุมไหนก็จะเห็นจอได้ชัดเจน

ถ้าเกิดฝนทำท่าจะตกแล้วถ้าตอนนี้เราไม่ได้เราไม่ได้ฉายเอาผ้าใบผืนใหญ่คลุมเลย
ถ้าเกิดว่าเราฉายแล้วเนี่ยเรากำลังฉายอยู่เนี่ยเราคุมไม่ได้หนังกำลังเดินอยู่ใช่
แล้วก็อาจจะมีคนดูอยู่ เราก็จะมีหลังคาอเนกประสงค์ก็จะต่อเนี่ยมันจะมีรูต่อ
เป็นเสาขึ้นมาแล้วก็เป็นจั่วแล้วก็คุมคุมขณะที่กำลังฉายเลย
ในส่วนของฟิล์มเนี่ยจะมีบริษัทที่เขามีฟิล์มให้เช่า อย่างปัจจุบันเนี่ยผมไปเช่ากับบริษัทธนาธนาซินิเพก
เขาก็จะมี rate ราคาหนังเก่าหนังใหม่ อย่างถ้าเป็นฟิล์มเราก็มีค่าเช่าฟิล์มก็เรื่องประมาณ สองร้อย เรื่องร้อยถึงสองร้อย
ถ้าเป็นดิจิตอลเราก็ซื้อลิขสิทธิ์มาเป็นรายปีแล้วก็มาถัวเฉลี่ยเอาถ้าหนังใหม่มากๆออกจากโรงมาได้สักเดือนอะไร
เราก็จะแนะนำแนะนำที่ที่เขาชอบ

แต่ถ้ามางานที่เรามีโอกาสได้เลือก

เราอยากดูด้วยแล้วมันย้อนยุค
เหมือนเหมือนเทรนยุค เก้าสิบ อะไรกำลังมา
ช่วงนี้แล้วผมก็จะเอาหนังที่มันเข้ากับสถานการณ์
แล้วก็เลือกหนังที่ไม่ค่อยมีคนเอาไปฉาย
แล้วก็นานๆได้ฉายทีเผื่อมีคนอยากดู
อย่างฟิล์มหนังเราก็มาดูแต่ละเฟรมแต่ละเฟรม
เฟรมนี้เป็นยังไงเป็นตัดซีนเป็น scope เป็นอะไร
แล้วเราก็มามาเลือกเลน
อย่างคนเล่นกล้องใช่ไหมครับเขาก็จะใช้เลนส์ใช่ไหม
เหมือนกันเล่นฟิล์มเขาก็เล่นเลน
ถ้าฟิล์มมาแบบนี้เราจะใช้เลนส์ตัวไหน
เล่นฟิล์มเนี่ยก็เหมือนเล่นเลนส์เหมือนคนถ่ายรูปด้วย

เลนส์ระยะใกล้เลนส์ตัดซีนเลนส์ระยะไกลอะไรอย่างเงี้ย

เราก็ไปดูว่าของเขาดังกว่าเราไหม
หรือบางงานเคยไปประชันแล้วสู้เขาไม่ได้

อาจจะต้องไปต่อตู้ใหม่เปลี่ยนตู้ใหม่อะไรเงี้ยมันก็มี
คิดว่าหนังกลางแปลงยังมีต่อไปเรื่อยๆครับ
เพราะว่าเรายังมีความเชื่อเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์

เพราะฉะนั้นอย่างบางพื้นที่ที่แก้บนหนัง

ถ้ายังมีประเพณีวัฒนธรรมของไทย

ส่วนที่ว่าจะหายไปไหมคิดว่าไม่หายไปครับ
อยากให้คนไทยนะครับหันมาดูหนังกลางแปลงกันมากขึ้นครับ
หนังกลางแปลงเนี่ยเรา เราดูหนังจอใหญ่เครื่องเสียงดังๆสะใจ
ดูหนังกลางแปลงมันสนุกครับ มันเร้าใจ

เปิดยันยันนั่นนะครับยันจ่ามาตำรวจมา